ระหว่างนี้ผมพาไปดูที่ระยองกันหน่อยก็แล้วกันครับ

พ่อลูกตีกันริมถนนคุณขวัญคุณผู้ชมครับ
พ่อเมาขับรถไปชนร้านกาแฟชนเสาไฟ
ลูกจะไปช่วยพ่อตีลูก
จังหวะที่พ่อเผลอลูกกระโดดถีบพ่อ

นี่ฮะ เหตุเกิดจากความเมาของผู้เป็นพ่อโอ้ย
แล้วพ่อก็ใช้ความรุนแรงกับลูก
สุดท้ายลูกตอบโต้กลับกระโดดถีบพ่อ

ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมมีคำตอบอยู่แล้วแหละ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นริมถนน
ฝั่งมุ่งหน้าเข้านิคมพัฒนาครับ

แถวนี้คือซอยห้าถนนสายสิบสาม
ผู้ชายอายุห้าสิบปีใส่เสื้อเชิดสีขาวกางเกงขายาว

เมาหนักขับกระบะไปชนกับร้านกาแฟ

เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจดูเหตุการณ์
ลูกชายลูกสาวก็มาดูแลพ่อครับ
ปรากฏว่าพ่อมาโวยวายทะเลาะกันกับลูกฮะ
จังหวะนั้นพ่อทุบตีลูกชายลูกสาวก็เข้าไปห้าม

ไม่รู้ว่าลูกชายฟิลขาดหรืออย่างไร
ย้อนกลับมากระโดดถีบพ่อเขาเอง
พ่อเนี่ยซุดลงเลยแล้วก็ไปทุบรถอีกคันอีกต่างหาก
ก็เลยเกิดเหตุชุลมุนภาคสองภาคสามตามมาไม่หยุดหย่อนครับ
ตำรวจสพนิคมพัฒนาต้องเข้ามาเบรกเข้ามาระงับเหตุการณ์
แล้วเชิญทั้งหมดไปโรงพักเพื่อพูดคุยถ่ายถาม
ใช้เวลากว่าจะเกลี้ยกล่อมให้ผู้ชายที่เมาคนนี้ไปโรงพักได้เกือบครึ่งชั่วโมง
เจ้าตัวบอกโอ๊ยปวดโอ๊ยจุกโอ๊ยเจ็บมันเสียดท้องอะ
ไม่รู้ว่าตอนที่โดนลูกทำร้ายด้วยหรือเปล่านะครับ
ยังไม่ยอมไปโรงพักแต่โดยดีนะขอไปโรงพยาบาลก่อน
แล้วค่อยตามไปโรงพักเหตุการณ์นี้ก็ต้องว่ากันไป
ตามกฎหมายกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นครับ
เสาไฟร้านกาแฟแล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัว
ต้องพูดคุยกันดีนะจริงแล้วลูกทำแบบนั้นเนี่ย
ถ้าเป็นคนโบราณก็จะบอกว่าตายไปเดี๋ยวเป็นเปรตนะ
มือเท้าใหญ่เท่าใบลานไปทำร้ายพ่อ
แต่พ่อเองเมาแล้วก็ไปทำร้ายลูกด้วยไงฮะ
คือเอาง่ายทั้งหมดทั้งมวลเลยเกิดจากความเมาจริงเลยอะนะคะ